คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอโพสต์คลิปเอาไว้ว่าเธอเนี่ย

ครับแต่ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

เธอบอกงงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้

บอกให้เธอไปตามเจ้าของรถมา
เธอก็เลยงงแต่เธอถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้ค่ะ
โอ้โหสาวผู้เสียหายเธอก็เดือดสุดเลยเหมือนกันนะคะ

ชสามหนึ่งสี่ศูนย์จะไปไหนจะไปไหนรอก่อนดีแบบนี้ค่ะ
ซึ่งคนที่ขับรถเก๋งคนนั้นเนี่ยนะคะ

ตอนแรกอะนะเขาขับรถมาใช่ไหม

จะมาทุบรถจะมาทำลายรถฉันทำไม
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนเช้าของเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา

คือใต้ทางด่วนซอยแจ้งวัฒนะสามสิบ

ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปยังผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย

เธอเล่าให้ฟังบอกว่าจอดรถเอาไว้ใต้ทางด่วนตรงนี้ประจำ
บ้านของคุณสรรชนาอยู่ระแวกนี้
ทีนี้วันเกิดเหตุเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะเพื่อนบ้านมาบอกคุณสรรชนา
บอกว่าเนี่ยมาดูเร็วมีใครก็ไม่รู้มาทุบรถ
ทีนี้ตัวคุณสรรชนารีบออกมาดูเห็นผู้ชายในคลิปคนนี้ค่ะ
เขาถือประแจเหล็กอยู่แล้วกระจกหน้ารถของเธอเนี่ยนะแตกเลย
เนี่ยเป็นรอยแบบนี้คุณผู้ชม
เธอตะโกนถามแบบโกรธสุดนะคะ

เธอก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วผู้ชายคนนั้นเขาขับรถหนีไปทางปากซอยแจ้งวัฒนะ สามสิบแปด
เธอก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วมาทุบรถฉันต้องตาม
เธอบอกนะเขยขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเลย
พอไปถึงนะเจอผู้ชายคนนั้นแล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ยอ้างกับน้าเขย

นี่บอกแบบนี้คุณผู้ชมเข้าใจผิดเพราะอะไรรู้ไหม
คิดว่ารถคันนี้รถของคุณสรัญชนาน่ะเป็นรถตำรวจ
อ้าว แล้วทำไมอะแต่ก็ไม่ได้บอกสาเหตุนะคะ
ว่าเป็นรถตำรวจแล้วมีเรื่องอะไรกับตำรวจทำไมถึงต้องมาทุบรถ
ท้ายที่สุดถึงแม้ว่าน้าเขยจะตามไปเจอผู้ชายคนนั้นเขาก็ขับรถหนีไป
ก็อยู่ระหว่างออกหมายเรียกผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ย
มาสอบปากคำแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ